วัสดีพ่อแม่พี่น้องทิศตะวันออกทิศตะวันตกเหนือใต้อีสานอบจ.

เสียงกลองศึกคึกคักแบบนี้เนี่ยไม่ได้จะไปออกรบที่ไหนหรอกนะ
แต่เป็นสัญญาณบอกว่าอบจมหาสนุกมาแล้วจ้า
กับลีลาตีกลองแบบไม่ธรรมดาหน้าสะพานที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก
เห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บฝรั่งตอบได้คนไทยร้องอ๋อ
ก็สะพานข้ามแม่น้ำแควนั่นเองล่ะครับ

พ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย
จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟน

มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความคื้นเครงทางไทยรัฐทีวีช่อง
กับรายการอบจมหาสนุ ก อบจมหา สนุ ก รายการนี้แหละค่ะพี่ค่ะเป็นรายการเดียวนะคะ ที่จะมอบความสนุกให้ถึงอบจกันเลย ครับผม
วันนี้นะครับมีความสุขมากเพราะว่าไม่ได้มาอบจเพียงคนเดียวไม่น่า
ไม่ได้แบบว่าอยู่แบบโดดเดี่ยว
มีสาวสวยมาอยู่ด้วย
เพราะว่าเธอทนแดดได้ดูสีผิวสิครับ
อีกนิดนึงนี่นี่ไม่ได้ดำนะอีกนิดนึงจะเขียวแล้ว
อีกนิดเดียวสีเดียวกับสะพานเลย
เรือนขวัญขุนวง
กาญจนบุรี
วันนี้ ด้านหลังนี้นะครับเราจะพูดไปเรื่อยเพราะเขาไม่เมื่อย

น้องครับน้องช่วยไปบอกไอ้น้องคนที่ยืนหันหลังด้วยว่า
มันจะไม่หันมาคุยกับพวกเราเลยเหรอ เอาสวัสดีลูกมาใน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อชื่ออะไรครับ สวัสดีค่ะ ครับผม
เมื่อกี้นี่คือการ

เป็นชุดการแสดงชื่อชุดว่าเพลีปราบอรินครับ

พวกอริ เออ อริศัตรู เป็นเป็นกลองโบราณนะครับแบบเวลา

ใจเพื่อที่จะไปรบอย่างเงี้ยครับ มันฮึกเหิมฮึกเหิม เขาเลยเป็นที่มาไงต้องระวังนะครับ อันเนี้ยเวลาเราจะไปรบไปอะไร
เขาจะได้เห็นเอาเอาเรามางานสะพาน อ๋อเออเออเออ

ในงานสะพานข้ามแม่น้ำแควไหม?

เราก็จะได้มาร่วมงานทุกปีครับผม

มันเป็นงานแบบโชว์ให้แบบชาวเมืองกาญจน์ได้เห็น ว้า

เราไม่ได้แบบต้องการเงินอะไรมากกว่า

เอาครับ แค่นั้นแหละ

สำหรับผมเนี่ยผมก็สึกมาสึกมา
ฝึกมาประมาณ สิบห้า ปีครับผม

แล้วกว่าจะเป็นตอนนั้นเป็นเด็กน้อย

ขวบสิบฝึก ห้าห้าขวบถูกแล้ว ตั้งแต่

ก็ฝึกมาเรื่อยๆฝึกมาเรื่อยๆ

เป็นทีมของที่สำนักดาบครับผม
ผมเป็นรุ่นพี่สุดในทีม
ปกติถ้าโชว์เนี่ยจะมีเยอะกว่านี้ใช่ไหม
มีเห็นบอกมีกองเป็นสิบยี่สิบใบเลย
มีประมาณยี่สิบใบก็มีเด็กเล็กประมาณแปด แปดขวบครับ

เออผ่านการฝึกฝนมา
ครับผมเป็นทีมโชว์ความสามารถนะครับ
จากน้องๆกลุ่มพุทธไทยสวรรค์
เอาแล้ววันนี้นะครับผม
ฮ่าฮ่ารับรองเป็นเรื่องของ

หนูเนี่ยเตรียมมาเลยพวงมาลัยมาคล้อง

ยิ่งยงยอดบัวงาม
มาถึงเมืองกาญ
สาวสาวตาหวานทุกคน

หนูขอคล้องให้พี่หน่อยนะคะขอเดี๋ยวขอขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะครับครับครับครับ
ชอบมากเลยพี่แม่ชอบ มาก เพราะ

มาจนจะเป็นคนเมืองกาญจนบุรีไปแล้ว

นี่แฟนๆยิ่งยงเท่านั้นไม่เชื่อขอเสียงหน่อยสิ

เสียงนี้แฟนคงจำได้

เวลาใครไปใครมาประเทศไทย
ต้องนึกถึงจังหวัดกาญจนบุรี

พี่ยิ่งยงพูดหนูไม่เชื่อเดี๋ยวดิพี่ลิง

ขอเรียนเชิญท่านรองอบจสมภพธีรสาร

สวัสดีครับ ท่านรอง สวัสดี ค่ะ

คือผมกับเขาไม่ต้องไหว้แล้วเพราะว่านี่เขาเป็นรอง

อ้าวอันนี้ก็ดีเลยครับท่านรอง

ใช่เพราะว่ากำลังขาดอยู่เยอะเลยนะงบ

เมียจ๋าขอเงินให้กับรองนายกหน่อย
ได้ค่ะจะเท่าไหร่คะ เอ่อ
คุณลิงครับ รู้จักพี่สะใภ้มึงซะ
ชีวิตแต่งถึงขนาดนี้เลยเหรอครับพี่
เออเมียจ๋า อันนี้มุกหรือลูกนิมิตจ๊ะ จ๋า
มุกค่ะก็เมียพี่ยิ่งยงต้องมุกเยอะมุกใหญ่ จริง
จริงแล้วผู้หญิงคนนี้คือเมียท่านรอง

ทั่วประเทศ ทั่วประเทศครับ ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะ

ขอบคุณเจ๊มากครับเดี๋ยวไปไปนอนไปนอน
ไปนอนไปนั่งไปนั่ง สะพานนี่คนมาปีปีหนึ่ง
กาญจนบุรีนี่คนมาเยอะไหมฮะท่านรอง ปี
ล้านคน นักท่องเที่ยวมาปีเจ็ดล้านคน เจ็ดล้านนะ
ก่อนอื่นไปเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควก่อน
ครับผมโดยไกด์คนพิเศษของเรานะครับเชิญ
อำเภอเมืองกาญจนบุรีครับ
เป็นอีกหนึ่งดินแดนแห่งประวัติศาสตร์
ที่น่าสนใจมากเลยล่ะครับ
เมื่อมาถึงทั้งทีเนี่ยเจ้าบ้านอย่างนายอำเภอ
เขาก็ขออาสาเราไปรู้จักกับสถานที่สำคัญในอำเภอกันล่ะครับ
สวัสดีครับ ผมพจน์ หรูวนันท์ นายอำเภอเมืองกาญจนบุรีครับ
สถานที่ที่ท่านเห็นแห่งนี้นะครับก็คือบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแคว
สะพานข้ามแม่น้ำแควที่เที่ยวที่แรกในจังหวัดกาญจนบุรี
ใครไปใครมาเนี่ยก็ต้องแวะไปเก็บภาพสวยกันล่ะครับ
นอกจากความงามของวิวทิวทัศน์แล้วเนี่ย
ที่ตรงนี้เนี่ยยังเป็นเส้นทางรถไฟสายยุทธศาสตร์
สร้างขึ้นเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
โดยเฉลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร
เพื่อเป็นเส้นทางเข้าไปสู่ประเทศพม่านั่นเองล่ะครับ
ไม่ไกลจากสะพานข้ามแม่น้ำแควตรงนี้เนี่ยคือหอศิลป์และพิพิธภัณฑ์สงคราม
แหล่งเรียนรู้สำคัญที่ได้รวบรวมเรื่องราวสมัยสงครามโลกครั้งที่สองไว้ให้ได้ดูกันล่ะครับ
เช่นข้าวของเครื่องใช้ของเฉลยศึกที่ถูกค้นพบโดยชาวประมงยานพาหนะต่าง
รวมถึงการจัดแสดงชีวิตความเป็นอยู่ของเฉลยศึกไว้อีกด้วยล่ะครับ
เห็นประตูเมืองเก่าเด่นดึงดูดสายตาแบบนี้ที่นี่ครับคือชุมชนปากแพรก
เป็นชุมชนที่สามารถเล่าเรื่องราวเสน่ห์เมืองเก่าได้เป็นอย่างดีล่ะ
ครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เกี่ยวเนื่องกับช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองล่ะครับ
ชุมชนปากแพรกเนี่ย เพิ่งมาเริ่มเมื่อสมัยรัชกาลที่สาม
ซึ่งท่านได้ย้ายเมืองกาญจนบุรีเก่าจากตำบลลาดย่า มาตั้งที่ตำบลปากแพรกที่เนี่ย
แล้วต่อมาก็ มีถนนสายนี้ เกิดขึ้น
เป็นชุมชนที่ค้าขายถนนสายเนี่ยนะ
ปัจจุบันครับชุมชนปากแพรก
ยังคงเอกลักษณ์เรื่องตึกรามบ้านช่อง
ที่เป็นสถาปัตยกรรมตะวันออกผสมกับตะวันตกไว้อีกด้วยล่ะครับ
สองฝั่งถนนเนี่ยเราก็จะได้เห็นบ้านเรือน
ครึ่งตึกครึ่งไม้แตกต่างกันออกไป
ที่สำคัญครับยังมีบ้านบุคคลสำคัญอย่างบ้านคชวัฒน์
ซึ่งเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช
และบ้านของคุณบุญผ่องสิริเวชพันธ์บุคคลที่เคยช่วยเหลือเฉลยศึกช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
ก็ขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับผู้
กำเนิดอัญมณีอันล้ำค่า
อย่างนินเมืองกาลกันดีกว่าครับ
ฉันเริ่มบุกเบิกนิลมาตั้งแต่ปีพศสองพั
คือดิฉันเป็นคนอำเภอบ่อพลอยค่ะ
เป็นคนเมืองนิลเมืองพลอย
ฉันไปดูเมื่อตอนเด็กๆที่เป็นนักเรียนนะคะ
ดูว่านิลเนี่ยได้นำมาเจียระไนแล้วเนี่ย
ก็สวยงามไม่แพ้พลอยอย่างอื่นเลยค่ะ
เพราะว่าเจียระไนแล้วจะมีเป็นสีดำสนิท
ฉันก็สนใจนิลตั้งแต่เป็นเด็กนักเรียนเลย
ไม่เพียงเท่านั้นนะคุณกิมไนท์
ยังเปิดโอกาสสนับสนุนและส่งเสริมให้คนรุ่นหลัง
ได้เรียนรู้และเห็นคุณค่าของนินมากขึ้น
โดยการเปิดศูนย์ฝึกวิชาชีพการเจียระไนนิลขึ้นมานั่นเองล่ะครับ ความจริงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของเมืองจันท
มีมากกว่าที่ผมได้พูดถึงนะครับ
อยากจะเชิญชวนท่านรวมทั้งญาติพี่น้องนะครับ
เพื่อนฝูงมาเที่ยวที่กาญจนบุรีครับ
ต้องบอกว่าถ้าท่านมาแล้วท่านต้องประทับใจและมีความสุขมากครับ
สวยงามพล

คือไพลิน มูลค่ามหาศาล ไพลิน

โหหล่อเลย เออคุณขวัญมายืนตรงนี้ หล่อหล่อ

ของไพลินก็คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
ครับผม ความแข็งของไพลินเนี่ยครับ น้ำเงิน
มันจะมีรองแค่เพชรเท่านั้นเอง เพราะ ครับ
ข้างสูงเลย ก็คือความแข็งแกร่งก็คือรองจากเพชร

ใช่ครับถ้าเมืองกาญเนี่ยอัญมณีที่เป็นความภาคภูมิใจของคนเมืองกาญเลยก็คือ
ยิ่งยงอย่านิสัยเดิมเดี๋ยวจับติดคุกประสาทเดี๋ยวก่อน
ค่ะ ตัวนี้ชุดนี้ นะครับก็คือมีคอนะครับผมจะซื้อไปฝากเมีย
มีตังหูมีแหวนแล้วก็กำไร ตัวนี้อุ้ย

ก็ตัวนี้ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทครับผม

แม่พูดแล้วเหมือนจะเอาเป็นชุด

มันจะต้องมีวิธีการว่ามาแล้วเลือกไพลินที่แท้จริงเนี่ยต้องเลือกยังไง
ก็คือไพลินที่สวยนะครับ
เนื้อพลอยจะต้องใสสะอาดนะครับ

อย่างนี้เราจะเห็นเป็นสีน้ำเงินน้ำเงิน
ใช่ครับไพรินมังกาเนี่ยเป็นสีเอกลักษณ์เลย
คือเป็นสีน้ำเงินกำมะหยี่เข้มครับผม
ถ้าเอากล้องส่องก็จะเห็นเส้นพลอยจะเป็นเส้นตัดเส้นธรรมชาติของเขา
ครับ อันนี้เป็นเทคนิคดูเบื้องต้นง่าย ๆ

จิ๊บจิ๊บ ยังมีชุด จิ๊บจิ๊บ มีชุดพิเศษ
พิเศษเหรอ พิเศษที่ไม่เคยปรากฏให้ใครเห็นมาก่อนในโลกนี้

ยา เป็นล้านล้านเนี่ยนะยังมีอีกเหรอ?

เอามาดูดีกว่ามั้งฮะ จัดมาเลยได้ไหมฮะพี่พั

แสงวาวับจับใจแบบนี้

นางแบบมีผัวหรือยังครับ

ตัวนะคะ แหมใส่
ยุทธปุ๊บเป็นนางงามเลย พี่ลิงกับพี่ยิ่งยง

เป็นข้าราชการอบจนะถ้าผิดกับข้าราชการนี่โทษหนักนะ อย่าบอกนะเป็นเมียท่านรอง เอางี้ถามพี่พัฒน์ ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ผมเห็นความโดดเด่นอยู่อัน
คือแหวน ครับตัวนี้เลยไฮไลท์เลยก็คือ สิบสองจุดเจ็ดสอง กะรัตครับผม เม็ดใหญ่ เลย ครับ โอ้ถือว่า ใหญ่ มากนะ ชุดรวมพิเศษชุดนี้ไม่เคยเปิดเผยในที่สาธารณะมาก่อนถามราคาดีกว่าอยากรู้
ทำขึ้นมาพิเศษเพื่อรายการของเรา เพื่อหน้าตาของจังหวัดกาญจนบุรี
ถูกต้องครับ ชุดนี้ สองล้านห้าแสนบาทครับผม
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณก่อนนางแบบของเรานะฮะ
ทีมงานอบจของท่านรองนะครับ แล้วก็คุณณภัทรสงวนวงศ์ ครับ
คุณด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้าขอตอบ
อบจ.